ทั้งสองคนด้วยว่าเวลาที่เราเดินไปแล้วไปเจอร้านขายเสื้อผ้าที่เขามีหุ่นโชว์อยู่หน้าร้าน
เฮ้ยชุดในหุ่นสวยดี
เราเราทำยังไงถ้าเราอยากได้ชุดคือเวลาเห็นนะจะรู้สึกทำไมหุ่นมันดีจังวะ
เออส่วนพี่ถ้าอยากได้พี่เสื้อในหุ่นขายไหม นี่ไง
ถ้าขายผมขอลองหน่อย เออ นี่ไง แล้วเคยลองแล้วได้บ้างไหม
อีกเรื่องหนึ่ง ลองได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ผู้หญิงคนนี้เดินผ่านหน้าร้านขายเสื้อผ้า
เฮ้ยชุดแดงในหุ่นสวยอะสวยแล้วอยากได้
แก้ผ้าถอด เหรียญตรงนั้นเลยค่ะผู้หญิงนะเฮ้ย

แล้วคือ เอ้ย แก้ผ้าเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย
น้ำแข็ง น้ำแข็งสัญญากับพี่นะ นี่ไง พี่พี่
น้ำแข็งไม่หุนหันพันแล่น เออถ้าพี่น้ำแข็ง
ไปเซ็นทรัลลาดพร้าวเจอตู้อะไรอย่างนี้
ถึงแม้ว่ามันจะสวยถูกใจแค่ต้องสัญญากับพี่นะ
สัญญา สัญญาจริงคุณผู้ชมแต่นี่เหตุการณ์นี้ โอเค
อันนี้คือร้านค้าริมถนนไม่ใช่ในห้างนะคุณผู้ชม
ก็ชอบอะก็ถูกใจเสื้อแดงตัวนั้นน่ะ
อยากถอดอยากเปลี่ยนเลยเปลี่ยนมันตรงนี้แบบนี้นั่นแหละค่ะ
ใครเห็นใครก็ร้องเฮ้ยอันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดของที่ร้าน
สติ๊กเกอร์คูที่แปะไว้จริงมันไม่ได้คูหรอก
ผู้หญิงคนนี้เขาเห็นแล้วแหละว่าเสื้อในหุ่นชุดในหุ่นเนี่ยหุ่นนั่นน่ะเห็นไหม
สวยอะก็จัดการเลยค่ะ
แต่ จังหวะนั้นถามว่าเปลี่ยนเสร็จแล้วเดินกลับไปไหมไม่ค่ะ
จังหวะที่กำลังถอดจะเปลี่ยนอยู่อะเจ้าของร้านมาเคาะ

มีคนอยู่ข้างในคือบอกให้รู้ว่าในร้านมีคนเห็นอยู่นะ
ผู้หญิงคนนี้ก็ หยุดแหละหยุดแล้วก็ถอดคืนไป เออ

จังหวะที่แบบใส่เสื้อผ้าตัวเองกลับ
หลังจากนั้นก็เดินจากไปค่ะ

ลงพื้นที่ไปคุยกับพนักงานของร้าน

แล้วร้านเอาคลิปนี้ไปโพสต์ในโซเชียล

แถวนี้นะเจอคนโรคจิตบ่อย

เข้ามาทำอนาจารย์ในร้าน
เดี๋ยว ร้านนี้

นั่นสิอ๋อเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงหรือเปล่า?

แล้วกรณีผู้หญิงนี่คือผู้หญิงเองก็ยังอยากได้อย่างนี้ใช่ไหม
เมื่อกี้ที่ภาพที่เป็นสัมภาษณ์คุณอรัชพรน่ะด้านหลังคุณอรัชพรเนี่ยคือเสื้อตัวแดงที่ที่ผู้หญิงคนนี้เขาอยากได้
นี่เห็นไหมเห็นไหมชุดในหุ่นนั่นแหละค่ะ
ทีนี้เจ้าของร้านเขาบอกว่าพอเคยเกิดเหตุการณ์ที่แบบมีคนมาทำอนาจารย์อะไรในร้านใช่ไหม

และอีกอย่างหนึ่งคือเพื่อความปลอดภัยอันนี้ก็โอเคนะ ครับ

เกิดสมมุติว่าลูกค้ามาถึงแล้วอยากได้ใช่ไหมอยากซื้อใช่ไหม
ก็ต้องกดออดกดกริ่งหน้าประตูแล้วเดี๋ยวพนักงานอาจจะมาเปิดให้
แต่รอบนี้เห็นป่ะเมื่อกี้ผู้หญิงเขาพยายามจะพยายามจะผลักประตูแล้ว
แต่พอผลักไม่สำเร็จมาถึงปุ๊บหน้าร้านถอดแบบนี้เลยค่ะ
ไม่รู้ว่าเธอปกติดีไหม

ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าญาติของเธอเห็นพาไปรักษาได้ไหม

ไม่ต้องไปทำเหตุการณ์แบบนี้ที่ไหนอีกนะคะ